สาวคนสนิทฆ่าครูมวยปาดคอภายในรถนะฮะ
ก็มีเปิดคำรับสาภาพนะครับบอกว่า
ช่วงนาทีฆ่านั้นเธอต้องการป้องกันตัวเท่านั้นนะฮะ
จริงหวังจะไปบอกเลิกกับฝ่ายชาย
แต่ว่าตอนอยู่ในรถถูกฝ่ายชายจะปลุกปล้ำ
เธอก็เลยคว้ามีดปาดคอฝ่ายชายจนเสียชีวิต
ส่วนนี้คือล่าสุดพนักงานสอบสวนสนประเวศ
ก็คุมตัวนางสาวพลอยไพรินคุณาอนุกรกุล
อายุ สามสิบสอง ปีเป็นผู้ต้องหาฆ่าปาดคอนายวิชาญมะลิทองหรือว่าแดง
อายุ สี่สิบหก ปีครูมวยค่ายดังย่านรามสอง
ไปฝากขังสารอาญาพระขนงผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วันนะครับ
ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะ
โดยท้ายคำร้องได้มีการคัดค้านการประกันตัว

ซึ่งระหว่างนำตัวของนางสาวพลอยไพริน

ผู้ต้องหาไม่ให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชนนะครับ
เรื่องของคดีนั้นพันธบรวจโทชรินอิ่มเอม
รองผู้กำกับการสอบสวนสนประเวทนะครับ
ยืนยันว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาสารภาพบอกแบบนี้ครับ

ตัวของฝ่ายชายคือครูมวยครูแดงนายวิชาญเนี่ยนะฮะ
ได้นัดให้เธอมาเจอที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อจะเคลียร์ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์
หลังจากที่นางสาวพลอยไพริน
มีความต้องการที่จะเลิกรากับฝ่ายชายนะครับ
ซึ่งขณะนั้นก็เข้าไปนั่งเคลียร์ปัญหากันอยู่ภายในรถ
ฝ่ายชายพยายามจะล่วงละเมิดทางเพศเธอ
ด้วยการถอดเสื้อผ้าเธอและพยายามจะปลุกปล้ำเธอ
โดยใช้กำลังจนฝ่ายหญิงพยายามดิ้นรนหวังจะเอาชีวิตรอดนะครับ
ในขณะนั้นเองนะครับนี่เป็นคำรับสาภาพช่วงนาทีฆ่านะคุณนะ
ตัวฝ่ายหญิงตัวนางสาวพลอยไพรินเนี่ย
ก็มือคว้าอะไรในรถได้เพื่อเป็นอาวุธ
ก็คว้าและไปคลำเจอมีดที่อยู่ภายในรถ
ก็เลยเอามาปาดคอฝ่ายชาย
และฝ่ายชายได้รับบาดเจ็บตกใจรีบใส่เสื้อผ้า
ก่อนที่ฝ่ายชายจะวิ่งหนีลงมาจากรถ
ขณะนั้นเองฝ่ายหญิงที่อยู่ในรถก็รีบเอาเสื้อผ้ามาสวมใส่

พอลงจากรถเห็นฝ่ายชายนอนอยู่ข้างรถ
บาดเจ็บสาหัสถูกมีดปาดคอแล้วใช่ไหมฮะ
ทีนี้ตัวของผู้ก่อเหตุฝ่ายหญิงก็รีบไปหยิบกระเป๋า
หยิบโทรศัพท์ของผู้ชายที่บริเวณคอนโซลหน้ารถ
แล้วก็มีดที่ก่อเหตุเอาไปทิ้ง
ก็เอามีดไปปักลงที่พงหญ้าข้างทาง
แล้วก็โยนโทรศัพท์ทิ้งลงไปที่พงยากข้างทาง

สาเหตุที่ต้องโยนโทรศัพท์ของฝ่ายชายทิ้งเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือก่อนหน้านั้นฝ่ายชายเคยอ้างว่าเคยข่มขู่ว่าในโทรศัพท์เนี่ย
มีคลิปลับที่เรามีเพศสัมพันธ์กัน
จะแฉ จะเอาออกมา มาแฉมามาแบล็คเม

ทีนี้ฝ่ายหญิงก็เลยต้องการที่จะทำลายตรงนี้นะฮะ
ก็เลยโยนโทรศัพท์ของฝ่ายชายทิ้งไปนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ฝ่ายหญิงต้องการเลิกรากับฝ่ายชาย

บอกว่าถ้าจะเลิกเดี๋ยวจะนำคลิปมาแฉมาเผยแพร่นะครับ
หลังจากนั้นคำรับสาภาพต่อไปของนางสาวพลอยไพรินก็คือ
ตัวเธอก็นั่งตั้งสติอยู่ข้างรถที่เกิดเหตุ

ก่อนจะโทรหานายโอ๊ตซึ่งเป็นแฟนนุ่ม

โดยนายโอ๊ตนะฮะได้ขับรถยนต์มารับออกจากที่เกิดเหตุ
ระหว่างที่นั่งในรถเองนายโอ๊ตก็ซักถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ตัวผู้หญิงคือตัวนางสาวพลอยไพริน
ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นายโอ๊ตฟัง
นายโอ๊ตก็เลยพาตัวนางสาวพลอยไพริน
ขับรถมาจอดที่หน้าสอนอประเวศคุณ

นายโอ๊ตก็ถามว่าพลอยไพรินตัดสินใจจะมอบตัวหรือไม่
แต่สุดท้ายนางสาวพลอยไพรินไม่ยอมมอบตัวครับ
ตัวนายโอ๊ตก็เลยต้องพานางสาวพลอยไพรินหลบหนี
ตัวนางสาวพลอยไพรินยอมรับจากการตรวจสอบรถคันเกิดเหตุ
พบผ้าดำขนาดใหญ่ขึงอยู่ที่กระจกด้านหลัง
นางสาวพลอยไพรินบอกแบบนี้
บอกว่าคล้ายกับว่านายวิชาญผู้ตาย เตรียมผ้านี้มาขึง
เหมือนเป็นการเตรียมการเพื่อจะมีสัมพันธ์ทางเพศ กัน
ป้องกันไม่ให้คนภายนอกเห็น

แต่ทีนี้ต้องไปดูนะเพราะว่าตัวพลอยไพรินผู้ต้องหา
เขาก็บอกว่าลงมือก่อเหตุลงมือคนเดียว
แต่ว่าก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าพลอยไพรินตัวเล็กรูปร่างเล็ก
แล้วผู้ตายเป็นถึงครูมวยรูปร่างกำยำ
ผู้หญิงจะฆ่าครูมวยได้คนเดียวเลยเหรอ?

ก่อนหน้านั้นคือตำรวจก็สงสัยนายโอ๊ตด้วยเหมือนกัน
ว่ามีส่วนร่วมในคดีนี้ในการฆ่าโหดนี้หรือเปล่า
ก็คำรับสาภาพของนางสาวพลอยไพรินว่านายโอ๊ตขับรถมารับ
ตำรวจก็ต้องเชิญนายโอ๊ต มาสอบปากคำนะครับ
โดยขณะที่นายโอ๊ตไปรับผู้ต้องหาออกจากจุดเกิดเหตุนั้น
ตำรวจจะสอบปากคำแบบนี้ว่านายโอ๊ตรู้เรื่องของการเตรียมการมาก่อนหรือไม่
แล้วก็ต้องเรียกมาสอบปากคำ
แต่หากนายโอ๊ตไม่เข้ามาพบพนักงานสอบสวนจะมีการออกหมายเรียก
ส่วนจะมีการออกหมายจับนายโอ๊ตหรือไม่นั้น
ทีนี้ต้องดูพฤติการความเชื่อมโยงก่อน
แล้วก็ดูหลักฐานว่ามีความเชื่อมโยงมากน้อยเพียงใด
ถ้าหากนายโอ๊ตรู้เรื่องราวก่อนเกิดเหตุ

ความผิดคือการเตรียมการในการฆ่า
ก็สามารถที่จะออกหมายจับได้นะครับ
ทีนี้รอตัวนายโอ๊ตก่อน
มาเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะฮะ